บอกเลยว่าวันปียะหลบไปเลย

เพราะว่าเจอสุภาชัยซะหน่อยไหมเป็นไร

ชัยก็คือพี่เอสุภาชัยนี่แหละคุณค่ะ
ไม่ได้สวยคนเดียวแบบกวางนะฮะ
นี่เสกให้เพื่อนร่วมงาน

งานนี้มีสามเมตรอะดู
เขาไม่ต้องอิจฉา เพราะฉันมีเธอที่เดินเข้ามา มาฉลองด้วยกันปีนี้ฉันไม่ต้องเหงาไม่ต้องมีเพียงแค่แฟนในฝัน ขอบคุณนะที่เธอรักฉันและทำให้ปีนี้ไม่ต้องเหงา
ค่ะก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเฮ้ยสามเมตร
ขายาวนี่แหละอย่างกับพี่เอมีพลังลึกลับมนต์คาถาที่ว่านะคะ
ใครไปเจอพี่เอมาไม่ว่าคุณจะสูงเท่าไหร่
แต่เจอเอสุภาชัยเมื่อไหร่ซุปเปอร์โมเดลเข้าสิงทันทีนะ
เกิดความผิดปกติทางร่างกายใช้คำนี้ได้เลยคุณผู้ชมดู
ตัวจะสั้นหน่อยขาเนี่ยจะยาวเลย
แล้วบอกเลยว่าใครไปก็ไม่รอดค่ะ
อย่างตัวแม่พี่อ้ำพัชราภาก็หลบไม่ได้เลี่ยงไม่ได้จริง
พี่อ้ำที่ว่าตัวจริงนี่นะสูงสวยสง่าอยู่แล้ว
กลายเป็นมีสขายาวขึ้นมาทันทีจ้า
แล้วในคลิปเนี่ยมีคุณแหวนด้วยนะไม่รอดเหมือนกันค่ะ
ส่วนอีกคนนึงที่บอกเลยว่าใครเจอก็อึ้งกรรมการก็อึ้ง
คนทั้งหอก็อึ้งอาแมนด้าออฟดัมค่ะ
นางงามคนสวยที่หลายคนคุ้นเคย
ปกติเนี่ยลูกด้าของเราเนี่ยสูงประมาณ๑๗๐นิดนะคะ
เจอคาถาขายาวเข้าไปสูง๑เก้าสิบอาจจะเกินด้วยซ้ำคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าตอนนี้ใครไปเจอพี่เอสามารถเป็นบุคคลความสูงเกินมาตรฐานได้ทุกคนค่ะ
เพื่อนทั้งในแล้วก็นอกวงการไม่มีใครรอดสักคน
อันนี้น้องเก๋ไก่ยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ไม่รอดเหมือนกัน
ใครจะมาแซวบอกว่าอุ๊ยพี่เอโป๊ะมากแต่งรูปโป๊ะมากวีดีโอโป๊ะมาก
พี่เอบอกว่ามองเป็นขำเพราะว่าพี่เอแฮปปี้
ลงแล้วทุกคนก็ขำสนุกสนานก็เป็นเรื่องดีคุณผู้ชม
แต่สิ่งที่ชอบมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมที่ฉันชอบมาก
เพลงปีเนี้ยนะที่พี่เอลงเนี่ยปีนี้ไม่ต้องเหงาคนเดียวแล้วค่ะ
แล้วคลิปไหนคลิปนั้นพี่เอเนี่ยคุณสังเกตไหม
หลายคลิปใช้แต่เพลงนี้เพลงเดียวเลย
คือต้องการอะไรต้องการบอกอะไรใครหรือเปล่า

รักหรือเปล่า เออแล้วเป็นแบบเข้ากับจริตการเดินแบบซอฟต์ไปด้วยนะคะ
เชื่อว่าทุกคนอาจจะรู้สึกเหมือนกัน
ว่าดูไปแล้วก็เออเพลินเหมือนต้องมนต์อยู่เหมือนกัน

เพราะคนมีความรักมักจะสวยขึ้น

เดี๋ยวพี่เอได้ยิน